นาฬิกายี่สิบห้านาทีแล้วนะฮะติดตามข่าวกันต่อเลยนะครับ
ช่วงนี้มีโอ้โหเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องของยาเสพติดทั้งเรื่องราวคลิปในโซเชียลแบบเด็ด
ก็คัดมาฝากกันใช่ค่ะคุณผู้ชมเรื่องยาเสพติดนะเรารายงานข่าวกันทุกวันเลย
คือมันไม่เคยเกิดผลเลยจริงไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าผู้เสพ
ผู้ผลิตหรืออะไรใดก็ตามนะคะ
โดยเฉพาะผู้เสพเนี่ยนะ ไม่จบชีวิตก็ฆ่าคนอื่น มาดูเหตุการณ์นี้นะคะที่ลำปางค่ะ
แม่แท้ต้องแจ้งตำรวจจับลูกชายที่เพิ่งพ้นโทษมาเมื่อต้นเดือนนะคะ
เพราะว่าลูกชายเมายาบ้าแล้วก็คลั่ง
จะเผาบ้านแล้วก็เอามีดฟันทำร้ายตัวเอง

ตอนนี้ไม้สามงามเอามาใช้เยอะในการล็อกตัวของคนที่คุ้มคลั่งแบบนี้
เพราะว่ามันปลอดภัยกับทั้งตัวผู้ถูกควบคุมตัวและเจ้าหน้าที่ด้วย
ไม่อย่างนั้นคือเหมือนต้องเอาชีวิตเจ้าที่ไปแลกอะ ใช่ครับ
ตำรวจสพเขลางนครที่ลำปางค่ะได้รับแจ้งมาจากแม่ของนายเดี่ยววัยยี่สิบเอ็ดปีคนนี้
ว่าลูกเนี่ยเมายาบ้าคลั่งอลวาดทำลายข้าวของแล้วก็จะเผาบ้าน

แล้วลูกก็พยายามใช้มีดทำร้ายตัวเองจนมีแผลเต็มตัวเลยค่ะ
ที่ตำบลปงแสนทองนะคะในอำเภอเมืองลำปางช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบ เมษายน

เกลี้ยกล่อมอยู่นานไม่เป็นผลเลย
สุดท้ายก็เลยต้องงัดยุทธวิธีนี้แหละค่ะ
ไม้เหล็กง่ามค้ำยัน
ล็อกตัวในเดี่ยวไว้แบบเนี้ย แล้วหลายคนนะ ล็อกคอล็อกตัวล็อกแขนล็อกขา
คือต้องล็อกให้หมดนะคะ นายเดี่ยวยังคงให้การไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องเลย
ร่างกายก็มีบาดแผลที่เกิดจากการทำร้ายตัวเองเต็มไปหมด
ก็เลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลลำปางให้รักษาบาดแผลก่อนมีบาดแผลที่ศีรษะด้วยนะคะ
ก็เลยไปคุยกับแม่ของนายเดี่ยว คุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกติดยาบ้า แล้วก็ถูกตำรวจลำปางจับมาแล้วครั้งหนึ่ง
พ้นโทษมาเมื่อต้นเดือนเมษายนนี่เองค่ะ
ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นในบ้านก็เจอยาบ้าหกเม็ดอยู่ในห้องนอนซ่อนอยู่ใต้หมอน
ผลตรวจเบื้องต้นก็เจอสารเสพติดประเภทเม็ดอัมเฟตามีนในร่างกายค่ะ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็จะต้องนำตัวในเดี่ยวไปดำเนินคดีแน่นอน